เชื่อว่าหลายคนได้ดูข่าวนี้
ก็คงจะรู้สึกเศร้าแล้วก็หดหูใจเหมือนกัน
กับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ในกรุงโซลนะคะ
เมื่อมีเทศกาลฮาโลวีนที่เกาหลีใต้ที่เมืองอิแทวอนนะคะ

ประมาณสักแสนคนเขาก็ต่างร่วมกัน
เพื่อไปร่วมงานนี้ในปาร์ตี้ฮาโลวีนนี่คือบรรยากาศที่ถนนอิแทวอนนะคะ
ในกรุงโซลของเกาหลีใต้ ปรากฏว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นค่ะ
ระหว่างที่มีการร่วมปาร์ตี้กันสนุกสนานอยู่แบบนี้
มีเหตุการณ์ก็คือแต่ละคนเนี่ยคือเหมือนล้มทับกัน นะคะ ครับ
เพื่อที่จะช่วยชีวิตนะคะหลังจากที่หลายๆคนก็บางคนก็หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน

สำนักงานบรรเทาสาธารณภัยของกรุงโซลรายงานตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนี้นะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย อันนี้คือยอดล่าสุดเมื่อ เก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ตอนนี้ตัวเลขยังไม่แน่ชัดอาจจะมีเพิ่มขึ้นมากกว่านี้หรือไม่

เป็นชาวต่างชาติ สิบเก้า รายที่เสียชีวิตค่ะ
เป็นผู้หญิง เก้าสิบเจ็ด คน ผู้ชายอีก ห้าสิบสี่ คนนะคะ
ส่วนตัวเลขผู้บาดเจ็บตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบสอง คนด้วยกัน
สาเหตุจากโศกนาฏกรรมฮาโลวีนในย่านอิแทวอนนะคะ
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เชื่อว่าใครที่เป็นสาวกเมืองเกาหลี
หรือว่าชอบไปเที่ยวคงจะรู้จักเป็นอย่างดี
เป็นเมืองที่ชอบมีการไปถ่ายทำภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีต่าง
คนไทยเองก็ชอบไปนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ชอบไป
มีร้านขายของร้านอาหารเป็นผับเป็นบาร์เยอะแยะมากมาย
ลักษณะคือเมืองมันอยู่บนเนินและเป็นตรอกซอกซอยต่างมากมายนะครับ
นักเที่ยวก็คงมีสารพัดจากต่างชาติไทย

มีการแถลงเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นเด็กวัยรุ่นค่ะพี่ก๊อฟ ครับ
แล้วก็เป็นคนหนุ่มสาวในวัยสักยี่สิบเศษ
กว่าปีเป็นวัยคึกขนองอะนะคะไปเที่ยวกัน
ทีนี้ส่วนสาเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าหดหูใจมาก
เพราะว่าเป็นการร่วมเฉลิมฉลองในวันเทศกาลฮาโลวีนสักแสนคน
แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองที่ตอนนี้เป็นครั้งแรกของงานฮาโลวีน
ในรอบหลายปีของเกาหลีใต้ที่เขา เปิดโอกาสให้ถอดแมสได้ ใช่ อ่า
คือคงมีคำถามว่าทำไมคนถึงไปร่วมงานฮาโลวินที่นี่เป็นแสนคน
เพราะสองปีที่ผ่านมาโควิดมันทำให้มันจัดงานต่างไม่ได้
แต่พอเนี่ยฮาโลวีนปีนี้ที่เทวาเขามีการจัดงาน
แล้วก็ไปร่วมงานกันเยอะเป็นแสนคน

เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันต่อว่าแสนคนแล้วทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะ
ทีนี้ขณะที่เทศบาลของกรุงโซลเขาบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ยังมีผู้สูญหายจากเหตุการณ์ที่มีการเบียดเสียดเหยียบกันตาย
ในอีแทวอนเนี่ยตอนนี้สูญหายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบห้า คน
ครับ ขณะที่ด้านของสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงโซลระบุกันนะคะว่า
ยังไม่มีรายงานว่าคนไทยได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
ด้านของประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้
เขาก็ได้มีการจัดประชุมฉุกเฉินทันทีค่ะ
เพื่อที่จะตรวจสอบหาที่มาที่ไปของสาเหตุการเสียชีวิตครั้งใหญ่
แล้วก็มีการตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจในการดูแลผู้บาดเจ็บด้วย
เบื้องต้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ได้ระบุว่าสาเหตุหลักๆเลยนะคะพี่ก๊อฟ ครับ
แล้วก็คุณผู้ชมคะที่ตายเยอะขนาดนี้เพราะว่าเหยียบกันตาย
ถูกต้องเพราะว่าคนไปเยอะมากจนมันไม่มีที่ยืนที่เดิน
ต้องเรียกได้ว่าไหลไปตามกระแสของคน
พอคนหน้าล้มปุ๊บมันมีการเหยียบกันแล้วทับทับแบบนั้นแล้วคนตื่นตนก
พอตื่นตนกเฮ้ยไม่รู้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมันก็เลยเหยียบกันซ้ำเข้าไปอีก
แล้วคนโดนเหยียบก็เลยเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ ค่ะ
ที่สำคัญคือถ้าหลาย ๆ คนคงจะรู้นะ ถ้าเป็นผับหรืออะไรที่เป็นเป็นห้องเล็ก
เราก็ยังรู้สึกอึดอัด แล้วก็เบียดเสียดกันแล้วนะ ใช่
ว่าผังของบริเวณถนนไทยอนที่เกิดการเหยียบกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะด้านผู้นำโลกนะคะก็ได้ออกมาแสดงความเสียใจกับโศกนาฏกรรม
เขาก็ได้มีการทวิตข้อความเป็นกำลังใจแล้วก็แสดงจุดยืนสนับสนุนชาวเกาหลีใต้
ในทุกช่วงเวลาของความโศกเศร้า
ก็มีการทวิตข้อความแสดงความเสียใจในนามของประชาชนแคนาดาเช่นกัน
โดยมีการส่งข้อความแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
มาถึงประชาชนชาวเกาหลีใต้ที่มีการเหยียบกันตายในกรุงโซลจากเหตุระทึกดังกล่าวนะคะ
ก็พร้อมกับเป็นกำลังใจหวังว่าจะได้รับการรักษาในส่วนของคนเจ็บ
ก็ฟื้นตัวให้เร็วที่สุดนะคะ
ขณะที่ด้านของนายแอนโทนีนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะคะ
ก็ได้มีการทวิตข้อความแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
หลังจากทราบข่าวการเหยียบกันจนตายในกรุงโซลนะคะ
พร้อมกับมีการส่งกำลังใจร่วมแสดงความเสียใจไปยังครอบครัว
แล้วก็มิตรสหายที่ได้รับบาดเจ็บด้วย
ซึ่งประชาชนชาวเกาหลีใต้หลายๆคนก็ได้รับกำลังใจ
จากโศกนาฏกรรมครั้งนี้จากผู้นำหลายๆประเทศทั่วโลกนะ คะ ใช่ครับ
ที่คนสูญหายก็ยังไม่แน่ใจว่าไปอยู่ที่โรงพยาบาลหรือเปล่า
หรือว่าไปพักอยู่ที่จุดไหนอย่างไร
เพราะว่ายังมีครอบครัวบางครอบครัวเดินทางไปหาลูกตัวเองก็หาไม่เจอก็มี ค่ะ
อย่างที่บอกว่ามีคนไทยได้ไปเที่ยวที่นี่
หนึ่งในนั้นมีผู้หญิงไทยชื่อว่าเจซี่
ซี่เขาไปกับเพื่อนเขาไปจองโต๊ะอยู่ที่ร้านอาหาร

แล้วก็ไปปาร์ตี้อยู่ณจุดนั้น
เธอบอกว่าเธอเห็นภาพที่มันแบบโอ้โหสะเทือนใจ
คนโดนเบียดเสียดยัดเยียดกระอักเลือดต่อหน้าต่อตา
แต่เธอช่วยไม่ได้เธออยู่ด้านในร้าน
เธอจะออกมานอกร้านก็ไม่ได้เพราะมันไม่มีที่ออก
แล้วคนด้านนอกร้านก็พยายามจะเข้าไปด้านในร้าน
ซึ่งเขาก็ไม่ให้เข้าเพราะมันเบียดแล้ว
มีความพยายามที่จะเอาคนที่เข้าไปออกไปนอกร้าน
เพราะกลัวคนในร้านจะโดนเบียดอีกเดี๋ยวเป็นอะไรไป

คุณเจสซี่เขาบอกแบบนี้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
มีแผนผังซึ่งเธอเขียนเอาไว้ให้ดู
จุดที่เกิดเหตุมันคือตรงสามแยกในย่านอีเทวอน
ผู้คนเดินมาบนถนนอีเทวอนเยอะแยะมากมาย
เป็นซอยแคบคุณผู้ชมแล้วมันลักษณะเป็นเนินขึ้นไป
นี่คุณผู้ชมดูแผนผังนี้ นะจุดที่เกิดเหตุคือตรงสามแยก นี่นี่นี่
แล้วเป็นร้านที่คุณเจสซี่เขาอยู่เหมือนกัน ค่ะ
มันเป็นทางลาดเล็กน้อยแล้วเป็นช่องแคบให้คนเดินเข้าไป
เพื่อตรงเข้าไปที่ผับมันเรียงรายอยู่สองฝั่งของถนนอีเทวอนนะฮะ
ขณะเดียวกันก็มีคนเดินเข้ามาจากหัวถนนทั้งสองฝั่งเหมือนกัน
แล้วเธออยู่ชั้นสองของร้านตรงหัวมุมถนนพอดิบพอดี
ตรงสามแยกนั่นแหละที่เราให้ดูตรงกลางนั่นแหละ
จุดเกิดเหตุเนี่ยแต่ละร้านจะไม่อนุญาตให้คนเข้าไป
ถ้าจะออกเนี่ยต้องออกไปทางถนนเท่านั้นแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากมาก
เธอเห็นแล้วว่ามีคนล้มแล้วล้มทับกันเป็นโดมิโนแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แล้วคนโดนล้มก็โดนเหยียบพอคนโดนเหยียบลุกไม่ได้
เพราะคนที่ล้มทับก็ลุกไม่ได้เหมือนกัน คนมันเยอะมาก
ทับกันหกเจ็ดชั้นไปฟังเสียงคุณเจสซี่เล่าให้กับทีมข่าวเราฟัง
บ้านร้านป้านะทะลุหลังร้านป้านะแบบนี้ ที่นี่ไม่มีค่ะ

พอคนเริ่มสาแล้วตรงนี้มันออกไม่ได้เลยค่ะ
คนขึ้นมาประมาณหกเจ็ดชั้นเลยอะ

วิ่งออกไม่ได้เพราะฉะนั้นเจสซี่วิ่งออกมาตรงนี้พอวิ่งออกมาปุ๊บ ก็เจอถนนใหญ่เนี่ยคือ คนเริ่มเอาศพไปเรียงเรียงเรียงแล้ว
ว่าทำไมคุณเจสซี่ถึงได้ไปอยู่ที่ร้านนั้น
เขาจองล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วจ่ายเงินแพงมาก
ถึงได้โต๊ะในร้านนั้นแล้วนั่งอยู่ในนั้น
คุณผู้ชมเห็นตรงแผนที่ที่คุณเจสซี่เขียนใช่ไหม
ช่องถนนที่ออกมาด้านหน้าเนี่ยมันเป็นเนินลงมา
แล้วซ้ายขวาคนก็เดินเข้าไป
จุดนั้นเป็นจุดคนที่เสียชีวิตเยอะที่สุด
เพราะคนมันทับถมอยู่ตรงนั้นแล้วเป็นเนินลงมา

และเห็นภาพคือภาพที่มีคนเจ้าหน้าที่พยายามไปดึงคนออกมา
ดึงไม่ได้เพราะด้านล่างโดนข้างบนทับอีกเจ็ดชั้น
ก็เลยทำให้ขาดอากาศหายใจและเสียชีวิต
สุดท้ายคุณเจสซี่รอดเพราะอ้อมไปอีกทางหนึ่ง
ตรงนี้มันเป็นเห็นไหมมันเป็นทางลาดลงไปแล้วมีคนโดนทับกันอยู่แบบนี้
นี่คือโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของเกาหลีใต้
ที่เกิดขึ้นรับเทศกาลฮาโลวีนเลย
แต่ย้ำแบบนี้ว่าเพื่อนที่ไปกับคุณเจสซี่ปลอดภัยทั้งหมด

แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีบรรยายงานว่ามีคนไทย
บาดเจ็บหรือเสียชีวิตหรือศูนย์หายจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ใช่ค่ะเห็นคุณเจสซี่เขาบอกว่ากว่าจะถึงบ้านออกมาได้ก็เกือบเที่ยงคืน
แล้วก็ที่สำคัญคุณเจสซี่ได้บอกผู้สื่อข่าวแล้วก็ทีมข่าวของเราด้วยนะคะว่า
ตอนนาทีที่เขามีการล้มทับกันเป็นหกเจ็ดชั้น
ผู้ชายคนแรกที่คุณเจสซี่เห็นว่าโผล่ขึ้นมาจากกองคนเนี่ยเป็นผู้ชายไทย
เขาบอกว่าโผล่ขึ้นมาพร้อมกับตะเกียกตะกายคุณเจสซี่บอกว่าโอ้โหภาพนั้นหดหูใจมากตะเกียกตะกายมา
แล้วประโยคนึงที่ผู้ชายไทยคนนี้พูดกับคุณเจสซี่คืออะไร รู้ไหมคะครับ
เขาบอกว่าพี่ผมไม่อยากตาย
ใช่ เขาแล้วทำให้เขารอดออกมาได้
ถูกต้องคุณเจสซี่บอกว่าภาพนี้แล้วก็ความหดหูใจแล้วก็เหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งนี้มันตราตรึงอยู่ในใจเขา
เขาไม่คิดว่าการเฉลิมฉลองวันฮาโลวีนในปีนี้เป็นวันปลดล็อกครั้งแรกของเกาหลีใต้
เป็นวันปลดล็อกในการที่จะให้ถอดแมสในการเที่ยวปาร์ตี้ฮาโลวีนได้
แต่สุดท้ายกลายเป็นโศกนาฏกรรมกว่าหนึ่งร้อยศพ
สูญเสียเลยนะสูญเสียนะนะฮะเดี๋ยวเมืองไทยเองก็อาจจะมีจัดงานคืนนี้
แล้วคืนวันพรุ่งนี้ยังไงดูแลให้ดีเรื่องของมาตรการคนเข้าไปอย่าเยอะ
ดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับไม่อยากจะให้เหตุการณ์มันเกิดแบบนี้
เราก็หวังใจนะว่าเหตุการณ์นี้จะไม่มีคนไทยเป็นอะไร
ซึ่งตอนนี้รายงานมาก็ยังไม่มีนะแต่เป็นภาพที่สะเทือนใจไปทั้งโลก

คุณผู้ชมนึกภาพนักเที่ยวที่เขาต้องมีตึกลายล้อมสองฝั่ง
เป็นถนนแคบแล้วแสนคนไปกองอยู่ตรงนั้นนะคะ
แสนคนที่ดื่มกินสนุกสนาน
และที่สำคัญที่สะเทือนใจมากกว่าคุณเจสซี่บอกกับเราแบบนี้ด้วยนะคะ
เมื่อสักครู่หญิงไทยที่รอดชีวิตคุณเจสซี่เขาบอกว่า
ตอนนาทีที่เขาเดินออกมาถนนด้านหน้าจนมาถึงอีแทวอน
เพราะว่าเขาอ้อมไปเส้นหลังอะ ไอ้เส้นหลักๆที่ว่าคนเดินเข้าออกเนี่ยมัน

คุณเจสซี่บอกว่าเขาเดินอ้อมมาด้านหลังแล้วอยู่ด้านหน้า
แล้วสิ่งที่เขาเจอแล้วติดตาคืออะไรรู้ไหมคะ
เป็นการที่เขาเจอใช่ศพคือเรียงตามถนนแล้ว

ถูกต้อง ให้คนที่หมดสติไป นะฮะ
เป็นภาพที่สะเทือนทั้งโลกเลยกับเรื่องของเทศกาลฮาโลวีนนะฮะ
อันนี้เราเอามาให้ดูกันเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบความคืบหน้ากันนะฮะ
ไปฟังเสียงอีกเสียงหนึ่งของคุณเจสซี่นะ
ว่าว่าล่าสุดเนี่ยที่ที่บอกว่าออกมาแล้วตอนสักสี่ทุ่มครึ่งเนี่ย
และตอนที่เขาฝ่าฝูงชนเข้ามาแล้วเนี่ยเขาบอกเขาเกือบแย่เหมือนกัน
พอไปถึงร้านแล้วเขานั่งอยู่แบบนั้น
อย่างที่บอกว่ามีผู้ชายคนไทยที่รอดชีวิตออกมา
คุณเจซี่บอกว่าเขาหดหูมากเลยนะที่ต้องเห็นเหตุการณ์แบบนี้

รีบกลับบ้านค่ะ แต่ว่ายังรู้สึกหดหู่อยู่
เพราะว่าได้เห็นสถานการณ์ที่คนเนี่ยพยายามขอความช่วยเหลือ
พยายามขึ้นมาอยากจะขึ้นมาตรงโต๊ะเจ
เรียกว่าตะเกียกตะกายเอาตัวรอดนะคะ
แล้วก็บางคนเนี่ยเจ๊ก็เห็นตั้งแต่เขายังยืนยิ้มยืนสนุกอยู่
จนเขาขอความช่วยเหลือ จนเขาลงไปนอนกับพื้น จนโดนปั๊มหัวใจ
ก็เห็นกับตาคนที่เป็นแล้วก็จนตาย
คนแรกเลยที่ปีนขึ้นมาก็คือเป็นผู้ชายไทยเลยค่ะคนหนึ่ง
เขาบอกว่าพี่ผมไม่อยากตาย
พูดเขาพูดคำนี้เลยพี่ผมไม่อยากตาย
แล้วเขาก็วิ่งวิ่งขึ้นโต๊ะแล้วเขาก็หายไปกับฝูงชนเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อมาก็เลยเริ่มเป็นคนเกาหลีทำตามค่ะ
แต่พอคนเกาหลีทำตามเนี่ย

ก็สงสารเขาแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราก็โดนกักอยู่ตรงนี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุด ที่เกิดขึ้น กับย่านอีเทวอน นะฮะเรา แล้ว เนี่ย เราอยู่
เป็นภาพออกมาทั้งหมดตอนนี้ทวิตเตอร์ก็ยังคงเป็น
ยังมีการประกาศตามหาเพื่อนที่หายไปตามหาลูกที่หายไปอยู่ในทวิตเตอร์ตอนนี้
นะฮะเดี๋ยวเราคงต้องติดตามกันต่อว่าเหตุการณ์นี้ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไร
ตัวเลขจะจบที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดศพหรือไม่อย่างไรนะครับ